ใครกลัวนะให้มาทางนี้
แล้วจะพาไปดูพี่คนนี้ที่ชัยนาธ
ปีพาดไปไหนหมดเนี่ย

เป็นร้องสดแต่ว่าเอาไปดูลิเกตัวจริงกันดีกว่า
นี่พี่สอนรามน้ำเพชรพระเอกลิเกเงินล้านขวัญใจแม่ยก ครับ
แต่งตัวมาเต็มแบบนี้
มากระซิบขอพรจากไอ้ส้มฉุน
ที่วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาธนะคะ
ก็บอกเลยว่าทุกครั้งที่พี่สอนรามน้ำเพชรเนี่ยมาที่นี่เนี่ยนะคะ

แต่ว่าคราวนี้รู้สึกว่ามันเป็นวันดีวันพิเศษ
อยากจะขอพรหน่อยก็เลยขอให้มีงานปังดังยิ่งกว่าเดิม
ขอให้ถูกรางวัลมีโชคมีลาบตลอดปี

นี่ยังจุดจุดจุดจุดทูปเสี่ยงทายกันด้วย ครับ
ทูปที่นี่เขาสีแดงแล้วก็เป็นทรงลักษณะเหมือนสีมานะเห็นไหม
ออกมาแล้วค่ะแม่ยกแม่ยายแม่ใหญ่หรือว่าพี่ป้าน้าอาทั้งหลาย
ดูกันเอาเองว่าทูปเสียงทายออกมาเป็นอะไร
มันโอ้โหมันต้องชวนให้คิดจินตนาการตามนะเนี่ย
ถูกต้องคิดได้คิดยังไงก็บอกกันด้วยแล้วกันนะคะ
แต่ไม่ใช่แค่จุดทูปเสียงไทยนะเขายังมีการไปล้วงไข่ในหายด้วยนะ
เออเอาก็หลากหลายวิธีก็ว่ากันไป นี่นี่ดูดู
อะ ตั้งจิตอธิษฐานก่อนค่อยล้วงล้วงออกมาแล้ว
ลูกที่หนึ่งแบบนี้นะจ๊ะยิ้มหวานแจกจ่ายให้แม่ยก
แล้วก็ล้วงมาต่อเนื่องล้วงมาอีกล้วงมาเอาอย่าล้วงนาน
มาลุ้น มายังมาแล้วจ้า เอ้ อเอาเอาก็ว่ากันไปแล้วกันเนาะ โอ
ซึ่งอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าคุณสอนรามน้ำเพชรนี่นะคะ
มาทำการแสดงที่นี่แต่ไม่เคยขอพรเลยคราวนี้ก็เลยอยากจะขอพร
แล้วก็ขอโชคลาภไปฝากแม่ยกและแฟน
เวลาคุณสอนรามน้ำเพชรไปที่ไหนเนี่ยไม่ต้องบอกใครหรอก
ผมว่ารู้กันทั้งตำบลทั้งซอย ดูชุดสิครับวับวับ เพราะว่า
ขนาดเราดูอยู่อย่างนี้แสงมันยังเตะตาผมเลย ใช่
ชุดเต็มยศน่ะ ดิฉันลุ้นเลขที่เขาจุดมากเลยคุณ

แล้วแต่ใครจะคิดยังไงก็แล้วกันตามสะดวกนะจ๊ะ